ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูภาพภาพหนึ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณด้วย

เป็นภาพของมือปริศนา อ่า นี่เห็นไหมฮะ
คือผู้ชายคนนี้เขาถ่ายรูปในงานที่เขาไปงานเลี้ยงเลี้ยงฉลองเลี้ยงรุ่นอะไรแบบเนี้ย

มีมือมือหนึ่งโผล่มาข้างหลังแบบนี้ คือมันชัดมากนะ
เออมือเพื่อนไปยืนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เขาบอกเขาตรวจสอบหมดแล้ว
ไม่มีเพื่อนไม่มีคนไหนที่ไปอยู่ข้างหลังเขาทั้งสิ้นตอนที่ถ่ายรูป ก็เลยเชื่อว่า
เป็นมือของแฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า ยังไม่ไปไหน
ยังวนเวียนอยู่กับเขาแบบนี้ ค่ะแต่แต่ภาพมันชัดมากเลยนะ มันชัดมาก
จะว่ามุมของแสง ความหักเหอะไรต่างนานาหรือจะตัดต่อหรือจะอะไรยังไง
อืมคือถ้าตัดต่อเนี่ยเจ้าตัวเขายืนยันว่าไม่ใช่ตัดต่อแน่ค่ะไม่ใช่คนไปยืนข้างหลังแน่
แต่ถ้าจะมุมของแสงพวกนี้มันก็มันก็ไม่น่าชัดขนาดนี้นะครับ
ภาพนี้ก็มีคนเห็นก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ตีความกันไปต่างนานานะฮะ ถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คนที่รู้จักกับผู้ชายที่อยู่ในภาพเขาบอกว่านี่เขาก็ยิ่งแบบหลอนกันเลยอะ
เพราะเขายืนยันกันว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังตรงนั้นเลยตรงจุดนั้นที่แบบ
จะชูมือขึ้นไปโผล่เหนือศีรษะเขาเนี่ยนะฮะ ผู้ชายในภาพนะครับ
ชื่อว่านายสมครานนามสกุลเครือบุญเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับบอกว่าภาพนี้เขาถ่ายเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ในงานเลี้ยงชาวพยาวคืนถิ่นจัดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ภาพนี้มีมือปริศนากางอยู่เห็นนิ้วห้านิ้วชัดเลยบนศีรษะของเขา
แต่ว่ามือเนี่ยขาวซีด สอบถามเพื่อนหมดแล้ว
ไม่มีใครไปยืนข้างหลังแล้วชูมือขึ้นมาเลยนะทุกคนที่อยู่ในงานเลี้ยงคืนนั้น
พอเห็นภาพนี้บอกว่าโอ้โหขนลุก ตกใจกันหมด
นายสมครานพร้อมกับเพื่อนวันนี้พากันไปที่วัดศรีดอนมูล
อำเภอสรพีจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเพื่อไปให้ พระครูสิริ สินสังวร
หรือว่าครูบาน้อยเกจิอาจารย์ชาวล้านนาชื่อดังช่วยรดน้ำมนต์ให้
ไปถวายสังขทาน แล้วก็ ทำบุญต่างด้วยเพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นแฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้ว
โดยเขาเล่าว่าตั้งแต่แฟนสาวเขาเสียชีวิตลงเนี่ยมันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นหลายครั้ง
อย่างเนี้ยภาพมือโผล่บนศีรษะเนี่ยอันนี้ก็เหตุหนึ่ง แล้วในวันนั้นน่ะนะวันที่ถ่ายรูปแล้วมีมือปริศนาโผล่บนศีรษะเขานะ
เขาบอกว่า วันนั้นนะเขามีการเป่าเค้กวันเกิดให้กับเพื่อนนะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคม
ปรากฏว่า มีเพื่อนคนนึงจะเป่าเค้กก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆเค้กเทียนเนี่ยที่อยู่บนเค้กอะมันดับวูบเลย เหมือนมีคนมาเป่าอืม
แต่เค้กของเพื่อนที่วางใกล้กันที่จุดเทียนเหมือนกัน ก้อนนั้นไม่ดับ
ค่ะคือเหมือนกับเออถ้าลมพัดเทียนดับก็ต้องดับหมด
มันต้องทั้งสองก้อน ใช่แต่ดับก้อนเดียว
เหมือนมีคนมาเป่าฟู๊บไปเลย ใช่ ซึ่งเพื่อนยังไม่ได้เป่ามันดับ
ทุกคนแบบแปลกใจมาก แล้วยิ่งมาเห็นภาพถ่ายมือปริศนานี้
ทุกคนก็เลยแบบเชื่อเลยว่านี่คือแฟนสาวของนายสงพราน
ที่ยังไม่ไปไหนยังวนเวียนอยู่ใกล้
อ่าของของคนในในโลกฝั่งนี้แล้ว
ก็เลยต้องไปทำบุญกันอ่าอุทิศส่วนกุศลให้กับแฟนสาว
เพราะว่าตอนที่มีชีวิตแฟนสาวก็นับถือครูบาน้อยเช่นกัน
เป็นรูปที่ถ่ายจากกล้องของเราเลยครับไม่มีไม่มีจากผู้อื่น
คนที่อยู่ข้างหลังก็ยืนยันว่าไม่มีไม่มีใครอยู่ข้างหลัง
คนที่อยู่ข้างๆนะฮะบอกว่ายืนยันว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลัง
ก็เลยแบบแปลกใจกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่
แล้วก็หลังจากที่เอารูปถ่ายไปให้เพื่อนสนิทของของผู้ตาย
ก็ยืนยันว่าเป็นมือของผู้ตายจริง

แง่การแบบไปดูจริงมันก็ต้องไปดูกันเยอะ
ว่า ภาพที่ออกมาจากกล้องแบบไหน
หรือว่ายังแบบเป็นฟิล์มไปล้างอยู่
หรืออะไรยังไงมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะให้ตีกันไปนะ